บางคนอาจจะไม่รู้จักแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จะบอกว่าสมชื่อมากมันมีบุญมันเลยถึงรอด

เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะมีคนขับรถกระบะบรรทุกหมูมาเต็มคันเลยนะคะ
กะว่าจะเอาหมูไปส่งปรากฏว่าหมูหนึ่งในนั้นมันกระโดดออกมาจากกรงกระบะ
คุณคะแล้วก็วิ่งวิ่งไปเนี่ยหน้าสารเจ้า
สุดท้ายคนขับรถกระบะตอนแรกจะไปส่งเชือดถูกไหม
วิ่งมาเจออุ้ยตายแล้วมาเจอในศาลเจ้าไม่เอาแล้ว
ใครจะเอาไปเลี้ยงเอาเลยจ้ะมันรอดไง
ใช่ทีนี้ก็เอาไปเชื่อดไม่ได้เอาไปฆ่าไม่ได้แล้ว
ใช่ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเนี่ยบุญมันมีบุญมันเลยถึงรอด

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ชาวบ้านย่านตลาดเนื่องจำนงที่บ้านบึงชนบุรี
โอ้โหพอเห็นหมูตัวนี้ปกติเนี่ยตามถนนเราเห็นอะไรคะ
หมา มากสุดก็เป็นช้างหมูไม่ค่อยจะเห็นนะคะ
ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นเพราะว่าอยู่ดีดีเนี่ย
หมูตัวนี้น้ำหนักสักประมาณร้อยสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
มันวิ่งไปที่สารเจ้าสารเจ้าซำชัยสวย
เดินไปเดินมาสภาพคือโอ้โหหิวโซค่ะ

เอาเปลือกแตงโมเอาผลไม้เอาน้ำดื่มไปให้มันแบบนี้นะคะ

ทีนี้เราไปสอบถามนายสมคิตมาสราชอายุห้าสิบสองปี

เป็นคนเห็นเหตุการณ์คนแรกเล่าบอกว่า
ขณะที่ตนเองนั้นกำลังขายก๋วยเตี๋ยว
จู่มีรถกระบะบรรทุกหมูมาเต็มคันรถเลยนะคะ
วิ่งผ่านมาจากหนองชาก

พอถึงหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวของตัวเองเนี่ย

แกก็ตะโกนบอกคนขับรถกระบะนะฮะ
บอกว่าหมูตกหมูตกลงมา
แล้วพยายามที่จะเข้าไปต้อนมันไว้

จับอะตอน แรกนะมันวิ่งหนีไปที่ศาลเจ้าแบบนี้ค่ะ พอเจ้าของหมูตามมาเห็นอุ้ย หุยมัน มันหนีตายอะคุณชีวิตใครใครก็รักเราเป็น คนเราก็รัก ครับ อืม ครับ มี

เจ้าของรถกระบะบอกว่า

เพราะผมรู้ว่ามันคงไม่อยากถูกฆ่าแน่

เป็นคนขับรถกระบะดิฉันคงถามเหมือนกัน

ใครจะเอาเอาไปเถอะให้เลยนะคะ
สุดท้ายค่ะใครล่ะที่เป็นคนเอา

จากกู้ภัยมูลนิธิศิลธรรมสมาคมบ้านบึง

เพราะว่าน้ำหนักมัน๑๑๕กิโลกรัม

แล้วก็ไปฝากเลี้ยงที่สำนักสงฆ์วัดเขาอ้อตะบนคลองกิว
แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งชื่อว่าเจ้า บุญรอดเจ้าบุญรอด